ไปดูเรื่องราวของความน่ารักในช่วงของวันไหว้ครูที่เพิ่งผ่านมา

เด็กนักเรียนเขารวมตัวกันเอาพวงมาลัยไปไหว้ครู
แล้วก็ปรึกษาคุณครูที่เขารักและเคารพ
เขาทำกันอย่างไรถึงได้ดูน่ารัก

สะบัดข่าวเด็ก

ก็คุณครัวติดโควิดค่ะ

แต่อยู่ในช่วงการพักรักษาตัวแต่อย่างนี้
เพื่อเป็นการเซฟเอาไว้ก่อน

ห่างกันอย่างนี้แหละ

คุณครูอาจจะไม่ได้ไปร่วมงานที่โรงเรียน
ก็เลยพากันมาเป็นกลุ่ม

แล้วมาแบบกล้ากลัวนะ

ครูช่วยรับหน่อยแล้วหนูยื่นให้แล้ว

ไม้ยื่นไปจะโยนไปให้ครู
ก็เดี๋ยวจะคิดว่าเอ๊ะครูเป็นเงาะป่า

ก็อาจจะไม่เหมาะ เลยต้องใช้กระบี่กระบองแบบนี้ในการช่วย เออแล้วมีกรวยดอกไม้ด้วยอะเห็นไหม มันก็ไม่เหมาะไง ใช้อย่างเงี้ยยื่นไปให้
จังหวะการส่งกรวยดอกไม้เนี่ยมันไม่ได้เหมือนพวงมาลัยไงคุณชนะ

ระหว่างคุณครูกับนักเรียนนะครับ เอามาให้ดู กันแบบนี้ขอบคุณ ติ๊กต็อก ใช่ ค่ะ
ชื่อว่าเสกวิเสกพิวัฒน์นะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมคู่กับสบัดข่าวประกัดกันให้สะบัดในทุกข่าว อารมณ์ดีกันทุกบายกับผมนะครับ อย่าลืมกดติด
แชร์ เพื่อไม่พลาดในทุกช่องทางออนไลน์ และอย่าลืมนะครับ สามารถรับชมกันแบบสดๆได้ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ครับ